เปิดมาแจ๊กกะลีนก็ต่อยมวยเลยนะคะ

กว่าที่นักร้องในวงการเนี่ยนะจะโด่งดังขึ้นมาทุกวันนี้

ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบ

หลายคนเนี่ยทำอะไรรู้ไหมอาชีพนักมวย

บอกเลยนะคะว่าแหมกว่าจะประสบความสำเร็จได้มันต้องผ่านอุปสรรคมาก่อน
วันนี้ใครเคยทำอาชีพนักมวยก่อนจะมาเป็นศิลปินบ้าง
บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมไว้ให้ดูแล้วนะคะ

น้องใหม่ไฟแรงต้องยกให้กับลำเพลินวงศกรเลยค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งจะไปคว้าแชมป์จากรายการต่อยมวยชื่อดังมาครองได้สำเร็จ
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านักร้องหนุ่มคนนี้เคยมีดีกรีเป็นนักมวยมาก่อน
เพราะว่าในสมัยเด็กตอนที่อยู่ต่างจังหวัดกับครอบครัว
ลำเพลินมีฐานะค่อนข้างยากจนต้องต่อสู้อยู่พอสมควร
ก็เลยต้องไปเป็นนักมวยเพื่อหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
ตอนนั้นต้องแลกกับการฝึกฝนอย่างหนักทั้งเจ็บตัวค่าแรงก็น้อย
แต่เขาก็สู้ไม่ถอยอะไรที่ได้เงินก็ยอมทำหมดทุกอย่าง
จากนั้นก็เริ่มหัดเล่นเครื่องดนตรีในวงโปรงลางของโรงเรียน
แต่ว่าตอนนั้นดันร้องเพลงเพี้ยนก็เลยต้องหันกลับมาชกมวยหาเงินอีกครั้ง
ก่อนจะมีผู้ใหญ่มาเห็นแววศิลปิน
จึงได้เริ่มเดินทางเข้าสู่ถนนสายดนตรีเป็นนักร้องแบบเต็มตัว
ลำเพลินเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
อยากกลับไปเปิดค่ายมวยที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ
เพราะอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็ก
รวมถึงหลายๆคนที่สนใจในเรื่องมวยไทยค่ะ
ศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยผมชื่นชอบอยู่แล้ว

เหมือนเราได้กลับมาทำมันใหม่เฉย
คือผมชื่นชอบมวยอยู่แล้ว

วิชาชีพติดตัวสำหรับคนที่ มีใจรัก
ในการออกกำลังกายอยากต่อยมวยจริงๆครับมันสามารถ

กลับไปที่บ้านครับ ใช่ครับ
ในเมื่อเราสามารถเป็นกระบอกเสียงหนึ่ง
ที่สามารถสร้างโอกาสให้คนได้เนี่ยเรา

ไผ่พงศธรที่ลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมายาวนาน
มีผลงานเพลงดังอยู่มากมาย
แต่เส้นทางก่อนจะมาเป็นนักร้องนั้น
ค่อนข้างลำบากไม่แพ้กันค่ะ
ไผ่ต้องช่วยครอบครัวทำงานหาเงิน

การไปเป็นนักมวยตั้งแต่เด็ก

ประยูนศักดิ์สอดำรงชัย
ขึ้นสังเวียนผ้าใบออกหมัดแลกกับเงินค่าตัว
วบคู่ไปกับการเป็นหมอลำขอข้าวอีกด้วยค่ะ

นักมวยสาวกระแตอาสยาม
เส้นทางการเป็นนักมวยของเธอนั้น

จะเป็นนักร้องชื่อดังเช่นทุกวันนี้
และมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ประเทศไทย

เป็นคนที่ชอบมวยไทยมาก

ให้กระแตเป็นมวยตั้งแต่เด็ก

น้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมา
และคว้าชัยชนะสำเร็จได้เงินรางวัลมา สามร้อย บาท
จากนั้นกระแตก็เดินสายต่อยมวยเรื่อยมา
ชนิดที่ฟอร์มดีเหนือคู่ต่อสู้ไม่เคยแพ้ใคร
และคว้าแชมป์ได้ในอีกหลายสังเวียนค่ะ
จนกระทั่งกระแตได้มีโอกาสเป็นนักร้องเมื่อปี สองพัน
และได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก
มีเพลงดังอย่างเปิดใจสาวแต่ที่เล่าเรื่องราวการเป็นนักมวยของเธออีกด้วยค่ะ